วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปนะคะพร้อมด้วยบริษัทพันธมิตรค่ะผู้ผลิตโซลูชันระดับโลกนะ
แห่งแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การผลิตคอนเทนต์ยุคใหม่นะคะ
ไทยรัฐกรุ๊ปนำโดยคุณยิ่งลักษณ์วัชรพลประธานกรรมการบริหารไทยรัฐกรุ๊ป
ผู้ให้บริการโซลูชันการผลิตภาพเสมือนจริงชั้นนำระดับโลก
แห่งแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างเป็นทางการ
ทั้งในงานภาพยนตร์ละคร รวมไปถึงตัวซีรีส์โฆษณาและสื่อต่างๆอีกด้วย
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีกล่าวว่า
ปัจจุบันผู้บริโภคมีความต้องการเข้าถึงเนื้อหาของสื่อได้ทุกที่ทุกเวลา
เนื่องจากสามารถเร่งขั้นตอนการผลิต
ทั้งยังช่วยลดต้นทุนในการผลิตโดยไม่ลดทอนคุณภาพ
แต่กุญแจสู่ความสำเร็จที่พันธมิตรตัดสินใจร่วมกันลงทุนในครั้งนี้นะคะ
คือการผลิตบุคลากรให้มีความรู้และมีศักยภาพทัดเทียมกับตลาดแรงงานโลก
แล้วก็เทียบเคียงในระดับนานาชาติอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้ ในแง่หนึ่งก็จริงๆแล้วพยายามหาเทคโนโลยีที่จะมามีส่วนเสริม
ที่จะทำให้งานของไทยรัฐทีวีเนี่ยสามารถก้าวไปสู่คอนเทนต์ประเภทอื่นได้
เสริมยังไงให้กับคอนเทนต์ข่าวสามารถมีเทคโนโลยีที่แข็งแรงขึ้นในการที่จะเล่าเรื่อง
แล้วก็จะมีเรื่องของผลิตรายการต่างๆ
ฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเอามาเสริมในเรื่องของการผลิต
ทำให้สามารถลดต้นทุนลดเวลาในการทำงานได้ค่ะ
จุดเด่นของสตูดิโอแล้วก็ศูนย์ฝึกอบรมแห่งนี้นะคะ
สำหรับการถ่ายทำเสมือนจริงโดยเฉพาะเลยนะคะ
สามารถติดตามได้ทางไทยรัฐทีวี แล้วก็ติดตามได้ในช่องทางอื่นๆเร็วๆนี้ค่ะ